ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับนายธนทรก็เดินทางมาถึงที่บริเวณ
เขตการเลือกตั้งภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณข้างหน้านะคุณผู้ชมครับ
จุดที่ทางด้านนายธนทรจะเดินทางเข้ามาที่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบหกซึ่งอยู่บริเวณจุดนี้นี่แหละฮะ
การตั้งเต็นท์บริเวณจุดนี้ก็จะมีหลายจุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณข้างหน้าเลยนะฮะ
ตอนนี้นายธนทรเนี่ยอยู่ที่บริเวณหน่วยคูหาการเลือกตั้งข้างหน้าแล้วนะครับ
ซึ่งมีประชาชนเนี่ยเดินทางมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งจำนวนมากเลยนะครับ
ต่อแถวกันตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อออกใช้สิทธิ์การเลือกตั้ง
ส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแต่ละคนก็เตรียมที่จะไปพักผ่อนกับครอบครัวในวันหยุดนี้นะครับ
ซึ่งนายธนทรเนี่ยมากับครอบครัวนะคุณผู้ชมครับ
วันนี้ดีใจฮะวันนี้ได้ตื่นสาย
นะครับ อยากให้พูดถึงประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งหรือว่าบางคนลังเลว่าจะออกมาใช้สิทธิ์ดีหรือเปล่า
เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราสำคัญ
กำหนดอนาคตทิศทางของประเทศไทยได้
อย่าให้เสียงของคนอื่นกำหนดอนาคตของเรา

แต่อยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ครับ
พอดี ตื่นปุ๊บอ่านหนังสือพิมพ์ทานข้าว

ก็คงอยากจะใช้เวลาอยู่กับที่บ้าน

ช่วงเชียงใหม่เหรอ อ๋อผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องดู เอ่อพอดีมี งานแต่งงานของเขาเรียกอะไร กินข้าวกับน้องพี่พิมเสร็จจะไปเลยอะค่ะ
ของลูกน้องด้วย อืมมีการแต่งกายของลูกน้องเก่า โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
เราก็อยู่กันที่หน่วยเลือกตั้งสามสิบหกนะครับซึ่งคุณธนาธรเนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ในคูหานี้นะครับซึ่ง
ก็จะมีแผ่นป้ายอยู่ที่บริเวณข้างหน้า
คุณผู้ชมครับเป็นการตรวจสอบรายชื่อนะครับของผู้ที่มีสิทธิ์ในการ
เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ก็จะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์อยู่ที่บริเวณจุดนี้นะคุณผู้ชมครับ
ประชาชนที่เดินทางมาก็จะตรวจสอบกันทั้งหมายเลขพรรคนะครับ
ทั้งของ ปาร์ตี้ลิสต์นะครับแล้วก็ของสสในพื้นที่ด้วยนะครับ
ก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องรวมไปถึงเบอร์ของผู้สมัครคนอื่นๆนะครับ
ที่อยู่ในเขตในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะมีติดอยู่ที่บริเวณบอร์ดของแต่ละหน้าหน่วยการเลือกตั้งด้วยนะครับ
ซึ่งการที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่พบความผิดปกติหรือว่าประชาชนที่ทำผิดกฎกติกาการเลือกตั้งแต่อย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับ ซึ่งการตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
ของผู้ที่มาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย
คุณธนทรเนี่ยก็จะเข้าคูหาการเลือกตั้งที่สามสิบหกนะครับคุณผู้ชมครับ
พร้อมกับทางด้านครอบครัวนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำการการเลือกตั้ง
อยู่ที่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับ
ว่าในช่วงเย็นครับใครบุคคลสำคัญของพรรคจะเข้าไปที่ทำการของพรรคบ้างนะครับ
ติดตามไทยรัฐทีวีไว้เพราะว่าเราเกาะติดทุกพรรคการเมือง
ในช่วงของการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองครับ